ไม่น่าเชื่อว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นที่กรุงเทพมหานคร
คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่าในกรุงเทพมหานคร
มีสำนักสงฆ์อยู่บนทางเท้า
ผู้หญิงคนหนึ่งเขาอัดคลิปโพสต์ลงโซเชียลมีเดีย
ขอพระให้คืนทางเท้า
ทางเท้าที่ว่าอยู่หน้าสถานทูตรัสเซียครับ
เขาบอกว่าโอ้โหเดินบนทางเท้าไม่ได้เลยครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับผู้สื่อข่าวก็ไปตรวจสอบนะครับ
กับตำรวจพบว่าพระมหาวิชาญธรรมทิโป
ท่านเจ้าอาวาสวัดสันติภาพโลกถาวร

ท่านมาสร้างที่พักสงฆ์ชั่วคราวบนทางเท้า
หน้าสถานทูตรัสเซียประจำประเทศไทย
ถนนทรัพย์เขตบางรักกรุงเทพมหานครครับ โอ้ค่ะ
มีความยาว เต็มพื้นที่ทางเท้าเลยคุณผู้ชม แบบนี้ เลย
คุณพระราพร ครับ เนี่ยฮะสามสิบเมตร พระพุทธรูป โอ้โห
แล้วก็มีการตั้งพระพุทธรูปนะครับ

มีแม่ชีอีกหนึ่งรูปนะครับ

พระมหาวิชาญท่านเจ้าวาด
วัดสันติภาพโลกถาวรได้ชี้แจงบอกว่า
พำนักที่นี่มาได้หนึ่งปีแล้วนะ
ตั้งแต่มีสถานการณ์สงครามเกิดขึ้น
เทศนาให้คนเกิดธรรมะไม่ก่อสงคราม
ซึ่งที่ผ่านมาไม่เคยมีปัญหากับคนใช้ทางเท้านะ

เพราะขณะนี้พระยังไม่สามารถกลับไปพำนัก
ที่วัดสันติภาพโลกถาวรที่ปฐุมธานีได้
ต้องรอให้สงครามรัสเซียยูเครนสงบก่อนฮะ

แม่ชีที่ท่านอยู่ที่สำนักสงฆ์ชั่วคราวนี้

การที่คนลงไปเดินบนถนนบ้างเล็กน้อย

ลองฟังท่านหน่อยดีกว่าลองฟังท่านหน่อย
ตำรวจอย่าใช้กฎหมู่ ตำรวจตำรวจตำรวจอย่าใช้กฎหมู่พระอาจารย์รู้เรื่องแล้วแต่เช้า ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะหนูหนูหนูฟังรู้เรื่องค่ะแต่ว่าแต่ว่าแม่ก็ต้องอยู่ในกรอบกฎหมายนะคะ ฟังฟังตำรวจ ใช่ใช่นี่นี่ กฎหมายเราใช้กฎหมายสูงสุดไง ความปลอดภัยของคนทั้งโลกเป็นกฎหมายสูงสุด
อันการเดินข้างถนนเล็กๆน้อยๆนี้เสียสละ
ถือว่าได้ปฏิบัติธรรมได้ช่วยโลกทั้งโลก

ไม่ใช่ว่าเห็นแก่ตัวนะ ตำรวจเขากำลังดำเนินการนะคะ ขออนุญาตนะครับ ตำรวจ อืม
ตำรวจก็พยายามเชิญตัวพระมหาวิชาญนะครับ
จะนิมนต์ท่านไปที่สนบังรักษ์

คุณผู้ชมครับพระท่านก็ไม่ยอมให้ความร่วมมือ
ท่านนั่งสมาธิอยู่หน้าที่พักสงฆ์นั่นแหละครับ
สุดท้ายก็ต้องอุ้มฮะต้องอุ้มท่านขึ้นรถตำรวจนะครับ
ขณะที่เจ้าหน้าที่ก็ได้รื้อที่พักสงฆ์ชั่วคราว
ออกจากทางเท้าหมดแล้วครับ อืม